หนึ่งเหตุการณ์ครับผู้ชายวัยยี่สิบหกปีถูกคนร้ายมารุมเอาขวดเบียร์ตี
แล้วก็มีแทงเป็นแผลบาดเจ็บสาหัสนะฮะแต่ว่าจนถึงวันนี้เนี่ย
ยังตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้นะครับแล้วก็ออกมาร้องว่าอยากจะให้ตำรวจนั้นเร่งรัดคดีนี้หน่อย
เรามีภาพวงจรปิดให้ดูขณะที่เกิดเหตุด้วยคุณผู้ชมครับไปดูภาพนี่ฮะ
วงกลมสีแดงคุณผู้ชมดูนะลักษณะคือมีคนชี้เป้าด้วยนะ
มีคนชี้เป้าแล้วก็มีกลุ่มผู้ก่อเหตุอีกสักเจ็ดคนเนี่ยมารุมทำร้ายครับนะฮะ
มาแล้วมาแล้วแล้วก็มีชายสองคนอ้วนหนึ่งผอมหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าร้าน
ก่อนที่จะวนกลับไปแล้วก็ย้อนกลับมาอีกรอบนี่ฮะนะครับทันทีที่จอดรถ
กิติกรเดินมาทางหน้าร้านแล้วกลุ่มนั้นก็ใช้ขวดเบียร์ตีหัวก่อน
ขวดแตกเลยครับหลังจากนั้นกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้งเลย
นี่ตีแล้วนี่เอาขวดพอขวดมันแตกเสร็จใช่ไหม
ก็ขวดแทงต่อเลยนะฮะกิติกรพยายามจะเอามือบังคุณผู้ชม
ก็เลยถูกแทงที่หน้าไปที่หน้าอกกันไป
นี่ครับผู้ก่อเหตุมาแบบนี้แล้วเห็นไหมว่ามีคนโทรศัพท์
ตอนแรกที่เห็นก็ยังยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม
ส่วนใหญ่แผลโดนที่มือเพราะเอามือป้องเอาไว้
นะฮะหลังจากนั้นกิติกรนะครับวิ่งไปที่ลานจอดรถแต่ปรากฏว่า
ที่ลานจอดรถมีอีกเจ็ดคนดักรออยู่ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
แล้วโดนเจ็ดคนนั้นรุมกระทืบจนสลบเลยครับ โอ้โห
แล้วกู้ภัยถึงจะมาช่วยในภายหลังทั้งโดนตีหัว
ทั้งโดนแทงทั้งโดนกระทืบนะครับเจ้าตัวเนี่ยพอฟื้นขึ้นมา
ก็ไปแจ้งความไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม
ปรากฏว่าตำรวจแค่ลงบันทึกประจำวันไม่ได้มีการสอบ
ไม่ได้มีการเรียกใครมาไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใคร
จนกระทั่งญาติเนี่ยเป็นคนไปตามหากล้องวงจรปิดมาเองนะฮะ
แต่เขาบอกว่าร้านค้าส่วนใหญ่เขารู้จักกัน
ก็เลยได้หลักฐานมาเพียงภาพเดียวคือภาพนี้ที่เราเห็นนะฮะ
แล้วเมื่อส่งให้กับทางโรงพักก็คือสนบางนานั่นแหละครับ
ปรากฏว่าถูกแจ้งว่าเป็นเพียงคดีทำร้ายร่างกาย
อันนี้ญาติผู้เสียหายบอกมานะครับนะฮะ
ญาติผู้เสียหายก็เลยไม่พอใจจึงร้องเรียนไปทางด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เพื่อประสานขอความช่วยเหลือต่อไปแล้วก็ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
โอ้แต่บาดเจ็บสาหัสนะครับนี่ฮะสภาพเป็นแบบนี้
วันนี้กิติกรครับอาการดีขึ้นแล้วมาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมแล้วนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องของการคำเหม็นกันในร้าน
แต่วันที่เกิดเหตุเขาบอกว่าเขาไปเจอน้องแอน
น้องแอนเป็นแฟนเก่าของตัวเขา
คุณผู้ชมจำชื่อแอนนะโดยแอนเคยคบกับผู้ชายคนนึงแล้วกิติกรยอมรับว่าตนเองเนี่ยไปเป็นมือที่สามของเขา
แล้วแอนเนี่ยไปบอกเลิกผู้ชายคนนั้นแล้วก็มาพบกับตัวกิติกร
ผ่านมาสามสี่ปีคบอันคบกันแอนเลิกแล้วกลับไปคบกับแฟนคนเดิมครับ
นี่เป็นที่มาส่วนคืนวันที่เกิดเหตุแอนมากับผู้ชายคนนั้นแหละครับ
ก็เลยว่าสงสัยว่านี่อาจจะเป็นปมเหตุให้ผู้ชายคนนั้น ให้พวกมารุมทำร้ายร่างกาย
เพราะไม่พอใจหรือเปล่าเพราะเคยเป็นมือที่สามเข้ามาก่อน
ขณะที่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากน้องชายคนเจ็บบอกว่า
แฟนของแอนเนี่ยเคยตบหน้าหลานชายมาสองครั้งแต่ตอนนั้นไม่เอาเรื่อง
แต่ครั้งนี้ถือว่ามันเกินไปเพราะหลานเกือบตายเหมือนกัน
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
ด้านนายอัจฉริยะนะครับบอกว่าทราบว่าผู้เสียหายเนี่ย
คือตอนนี้ผู้เสียหายไม่รู้ว่านามสกุลหมายถึงว่าคนก่อเหตุไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ
ก็เลยจะมีการดำเนินคดีกันอย่างไรต้องรอทางกฎหมายอีกทีหนึ่ง
แต่ตนเองมีการพูดคุยกับผู้เสียหายแล้วแล้วก็พลเมืองดี
ก็คือมีการไปคุยกันต่อหน้าตำรวจแล้วล่าสุดพลเมืองดีเนี่ยนะฮะ
ให้รูปต้องสงสัยมาแล้วหนึ่งคนคุณผู้ชมคาดว่าตำรวจน่าจะมีการออกหมายเรียกมาสอบปากคำเร็ววันนี้นะครับ